คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อสำหรับแชร์มหากราบแชร์แม่มณีนะคะ
โดนไปสี่ข้อหาเต็มร่วมกับสามีคัดค้านการประกันตัวด้วย
สารเนี่ยมีการขออำนาจศาลฝากขังไปแล้วตั้งแต่สามพฤศจิกายนนะคะ
แม่มณียังชิวอยู่ค่ะแม่มณียังคงบอกว่าก็สบายอยู่นะ
ก็ยังไม่เครียดอะไรยังยิ้มออกนะคะ
ตำรวจเขาไล่สาวไปถึงพวกเส้นทางการเงินถึงแม่ข่ายถึงเครือข่าย
ที่มีการทำธุรกรรมทางการเงินแทนแม่มณีทั้งหมด
รวมถึงมีตัวละครอีกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาคือเฮียกู้
อ้างอิงจากที่แม่มณีเขาบอกนะคะ
แม่มณีหรือว่าเดียหรือนางสาววันธนีทิพประเวท
แล้วก็นายเมธีชินนาหรือว่าบอสสามีเนี่ย
จำได้ใช่ไหมคะถูกจับตั้งแต่สองพฤศจิกายน
ถูกสารฝากค้างไปสามพฤศจิกายน
เพราะว่าตำรวจเนี่ยสอบปากคำอย่างละเอียดหนักเลยนะคะ
เจ้าตัวก็ยังบอกว่ายังไม่เครียดยังสบายใจอยู่
เดี๋ยวเรื่องประกันตัวเดี๋ยวรอดูสารพิจารณา
ทีนี้ ตอนที่ตำรวจเขาสอบปากคำทั้งสามีทั้งแม่มณีเนี่ย
ก็คือสอบเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมด
ให้ทั้งสองคนช่วยชี้รูปพวกแม่ข่าย

คนที่ทำธุรกรรมแทนต่างทั้งหมดมาเป็นแผนผังเลยนะคะ
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ทีมงานชุดสืบสวนเนี่ยเขาได้ข้อมูลเส้นทางการเงินของเครือข่ายนี้
ย้ำว่าได้มาทั้งหมดแล้วนะคะใครที่รู้ตัวรอได้เลย
ทีนี้จากการสอบปากคำแม่มณีแม่มณีบอกว่าเฮียกู้เลยจ้ะ เฮียกู้เลยค่ะ
เป็นคนปล่อยเงินดอกรายใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแชร์ออมเงินแม่มณีนี่แหละ
บอกว่ารู้จักกับเฮียกู้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือ สอง ปีที่แล้ว
พูดถึงเฮียกู้ทีมข่าวเราไปหาเฮียกู้เลยค่ะเฮียกู้เป็นใครเฮียกู้อยู่ที่ไหน
มีตัวตนหรือเปล่าไปตรวจสอบเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
นายทุนเงินกู้ที่อุดรธานีในฐานระบบของศูนย์ป้องกันและปราบปรามการฉ้อโกงทรัพย์สินของประชาชน
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีหรือที่เขาเรียกกันว่าศูนย์ปราบรามนายทุนเงินกู้นอกระบบเนี่ย
มีรายชื่อในทุนเงินกู้ทั้งหมด สิบสี่ ราย ถูกจับหมดแล้ว ถูกดำเนินคดีหมดแล้ว
ซึ่งคดีความยังอยู่ในชั้นพิจารณาของศาลไล่ตรวจไปตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสี่รายเนี่ยค่ะ มีไหม
ไม่มีชื่อเฮียกู้แม้แต่ชื่อเดียว ไม่มีเลยและไม่เคยมีผู้เสียหายคนไหนมาแจ้งความดำเนินคดีกับเฮียกู้ด้วย อืม
สรุปแม่มณีมโนขึ้นอีกแล้วเหรอคะ อีกแล้วหรือเปล่าอะ
ในทุนที่ที่นายแม่มณีกล่าวอ้างเนี่ยชื่อกู้เนี่ยของอุดรเนี่ยไม่มีนะครับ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

ไม่ถึงจำได้ใช่ไหมคะว่าแม่มณีเองเนี่ยเขาตั้งตนเป็นในทุนด้วยนะ
มีการซื้อตึกซื้ออะไรแล้วก็ตั้งตัวเป็นนายทุนสร้างละครละครสร้างนู่นสร้างนี่
ก็มีดารงดารารู้จักกันเยอะหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะ
นี่เลยหอบเอกสารหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของนายเมธีชินพาสามีแม่มณีอะ
มาแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองอุดรธานีว่าเธอสูญเงินไปหกแสนบาท
เธอบอกว่าเธอลงทุนเล่นแชร์แม่มณีได้หนึ่งเดือน
มาลงทุนช่วงที่กำลังจะรับปริญญาเพราะว่าอยากมีเงินมาหมุนใช้จ่าย
รู้จักกับแม่มณีรู้จักกันมานานประมาณนึงแล้ว
เจอกันในงานเลี้ยงวันเกิดแม่มณีก็เอาเล็กจ้ะ
ทำธุรกิจรับฝากเงินออมอยู่นะสนใจไหมมาออมเงินกับแชร์แม่มณีได้นู่นนี่นั่นโน่น
ตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อแต่ด้านไปเจอเพื่อนที่ลงทุนแล้วได้เงินหลักล้าน
เลยตัดสินใจเอ้าลองดูสักตั้งแหม
การลงทุนรู้สึกว่าคนเราก็ต้องเริ่มลงทุนกันบ้าง
เดือนเดียวเท่านั้นแหละค่ะ หก แสนบาทหายวับไปกับตา ค่ะ รู้เรื่อง อืม
คนโดนเยอะญาติญาติที่เป็นเพื่อนคุณแม่ผมก็โดนไป แสนสองแสน จริงเหรอ

คือถ้ามูลค่าแบบพันกว่าล้านแล้วผู้เสียหายเยอะขนาดเนี้ย